หลังจบแมทฟุตบอลโลกรอบคันเลือกกับอินโดนีเซีย

เปลยออกมาว่าเป็นทีมจากทวิปแอฟริกาไม่ก็โซนคอนคาเคฟ
แต่ว่าต้องเคยผ่านฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้ว
ใช่ครับวันนี้เปิดเผยออกมาแล้วนะครับก็คือทีมชาติปานามานะครับ
ไม่ใช่เพลงนะ เป็นทีมชาตินะครับ
ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
วันที่ สามสิบ มีนาคม ซึ่งก็จะเป็นเกมหลังจากที่ทีมชาติไทยคัดบอลโลกกับอินโดนีเซียเสร็จสิ้นนะครับ
หลังจากนั้นสี่วันวันที่สามสิบเนี่ยก็จะแข่งกับทีมชาติปานามานะครับ
ปานามาเนี่ยปัจจุบันเป็นทีมอันดับที่ แปดสิบเอ็ด ของโลกแล้วก็เคยเข้าแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบสุดท้ายมาแล้ว
ไม่ได้แบบผ่านฟุตบอลโลก สองพันสอง สองพันหก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ส่วนเรื่องของเวลาแล้วสนามแข่งขันในสมาคมฟุตบอลเนี่ยก็จะประกาศให้ได้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าทราบมาว่าทางปานามาเองเนี่ย ไม่ต้องการที่จะออกไปเล่นไกลจากกรุงเทพก็คืออยากที่จะอยู่ในกรุงเทพ
แต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยน่าจะมีการเจรจาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็แมชนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นหลังจากที่ทีมชาติไทยเจอกับอินโดนีเซียครับ
ว่าอาจจะมีการเรียกเก็บตัวพร้อมกันแต่ว่าถึงเวลาจริงเนี่ย
อาจจะใช้ผู้เล่นแยกชุดกันเล่นเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ผู้เล่นหน้าใหม่ใหม่เนี่ย
มีโอกาสได้ลงสัมผัสเกมบ้างก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ
หรืออีกแนวทางหนึ่งก็คือบรรดาตัวสำรอง
ที่อาจจะไม่ได้ลงสนามในเกมเจอกับอินโดนีเซีย
ก็น่าจะได้พิสูจน์ผลงานของตัวเองในเกมอุ่นเครื่องเจอกับปานามา
แต่ว่าในช่วงนั้นก็สำคัญเหมือนกัน
เพราะว่าลีกจะเปิดวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์
จะได้เห็นฟอร์มของนักเตะที่ไม่เคยติดทีมชาติมาก่อน
ก้าวเข้าสู่ธรรมเนียบทีมชาติในช่วงนั้นนะครับ
และนิชโนก็อยากจะทดสอบฝีเท้านะครับ